มาดูไฟไหม้บ้านเรือนกันบ้างนะครับ
อ่างทองไฟไหม้บ้านทรงไทย
จนเสียหายเกือบทั้งหลังเลยนะครับ

ก็เห็นเปลวเพลิงกำลังลุกโหมกระหน่ำ
บ้านเล็กที่ ยี่สิบแปด หมู่ ห้า ตำบลบางพลับ

รถดับเพลิงก็รุดเข้าไประงับเหตุ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ทรงไทยชั้นเดียวใต้ถุนสูง
ก็ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงอยู่นานประมาณ สามสิบ นาที

ก็พบว่าบ้านทรงไทยหลังนี้วอดเสียหายทั้งหลังแล้วครับ
จากการสอบถามนางจำเนียนพึ่งแย้มอายุหกสิบสี่ปี

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังนั่งคุยอยู่กับครอบครัว

จู่ได้ยินเสียงเหมือนระเบิดดังตุ้ม

แล้วก็มีเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
เธอเองก็รีบวิ่งขึ้นไปดูพร้อมกับนำน้ำ

แต่ว่าเพลิงมันโหมไหม้อย่างรวดเร็ว
โดยขนข้าวของออกมาได้บางส่วนเท่านั้นเอง
ที่เหลือถูกเพลิงไหม้เสียหายหมดนะครับ
แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไปนะครับ